คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่พิธีกรและนักแสดงอารมณ์ดีพี่นุ้ยสุจิรา
คือต้องบอกว่าเธอเนี่ยติดเล่นแอปพลิเคชันเอามากๆไม่ว่าจะไปที่ไหนพี่นุ้ยเนี่ยมักจะยกมือถือมาทำคอนเทนต์อยู่ตลอดเวลา
คือเขาทำเนี่ยก็เพื่อให้แฟนคลับดูแก้เครียดแม้จะไม่ได้รายได้จากตรงนี้แต่คุณแม่คนสวยบอกนะคะว่า
แค่สร้างความสุขก็แฮปปี้แล้วจ้า
น่าจะเพลงเมาคลีล่าสัตว์แล้วล่ะค่ะที่แบบว่าเป็นเป็นคลิปเริ่มต้นที่ตอนนี้ประมาณน่าจะสามสิบล้านไม่แน่ใจ
ชอบคิดคอนเทนต์ก็เลยคิดไปคิดมาก็เลยยาวมาจนถึงตอนนี้ค่ะคิดทุกวัน
คือถามว่าเสพติดไหมมันก็เหมือนกับว่ามันเป็นภารกิจหน้าที่เจอหน้าทุกคนทักว่าลงหรือยังก็ต้องลงอย่างเป็นประจำ
แล้วก็เวลาเครียดเนี่ยก็คือต้องสไลด์มาดูไอจีนุ้ยบ้างหรือว่ามาดูในติ๊กต๊อกนุ้ยเนี่ย
แล้วเขารู้สึกว่าเขาแฮปปี้เขามีความสุขเขาได้ขำ เนี่ยนี่คือรางวัลของเรา
เออบางคนเนี่ยได้กำไรมาเป็นเงินแต่พี่นุ้ยได้กำไรมาเป็นความสุขนะเป็นผู้หญิง ที่บวกมากใช่ค่ะแต่ว่า
ดูไอจีพี่นุ้ยดูติ๊กต๊อกพี่นุ้ยเนี่ยแก้เครียดได้จริงนะคุณผู้ชมนะจะได้สบายใจกันไปนะคะ